เป็นคลิปที่รวบรวมคนดังในสาขาต่างๆเนี่ยออกมารณรงค์ให้พูดภาษาอังกฤษกันมากขึ้น
โดยมุ่งหวังที่จะให้คนไทยเนี่ยกล้าพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษกันอย่างแพร่หลายมาก ขึ้น Hi, hello, good.

Shit. ไปดูเลยครับ
Writer and I speak English. ศัพท์ภาษาอังกฤษก็เหมือนทรัพย์ ยิ่งคุณสะ
สมเยอะๆ คุณก็ยิ่งจะรวย
D E F G H I J จีจ้า

รักพูดไปได้เลยครับผม I speak English เพื่อชีวิตที่ better. I speak English เพื่อชีวิตที่ better. I speak English English เพื่อชีวิตที่ better. นี่แหละค่ะโอ้โห
ขณะนี้เป็นแคมเปญรณรงค์ชื่อว่า
ไม่ได้จัดโดยสถาบันการศึกษาภาษาอังกฤษใดนะฮะ
เป็นกระทรวงศึกษาธิการ ใช่

ใช่ นะคะ เอ ไม่ใช่ นานๆแหละครั้งแรกเลยล่ะ
ทั้งนี้นะคะก็หวังจะให้คนไทยหันมา

ของนักแสดงชื่อดังอย่างจาพนมยีรำ

แต่ว่าคุณจาพนมเขาโพสต์ก่อนเลย

ไม่รู้ว่ากำหนดโพสต์เขาอยู่หลังจากนี้หรือเปล่า
แต่ลั่น เราเลยเห็น กันก่อน ค่ะ ไว
คือตอนนี้มีดาราหลายคนที่เข้ามา

แต่ว่าอยากจะ เน้นเรื่อง ของ คุณจา พนมเพื่อที่จะรับ โอกาสที่ดีเพิ่มขึ้นมา

เป็นนักบูนักสู้ผ่านภาพยนตร์

นักข่าวเดินเข้ามาสัมภาษณ์ ใช่
พูดได้แบบตะลึงงัน I come. เรื่อย

กันไปในคลิปนี้ยังมีนักแสดงนักร้องนักกีฬา

ของภาษาอังกฤษที่เปลี่ยนชีวิตเขา
เคล็ดลับมากมายนะครับ

แม้จะผิดจะถูกก็อย่าอายที่จะพูดเป็นต้นเลยทีเดียวครับ

ภาษาอังกฤษมีบทบาทสำคัญกับทุกคนบนโลก
ถ้าเรามีความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษ
สิ่งนี้จะทำให้เรามีโอกาสเพิ่มมากขึ้น

เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับคนใกล้ตัวท่าน